สวัสดีค่ะ Express News สิบเจ็ดนาฬิกา
ความคืบหน้าบริเวณด้านหน้าพุทธมณฑลหลังจากก่อนหน้านี้ที่เกิดความวุ่นวาย
กรณีพระสงฆ์เข้าไปเจรจากับทางทหาร
ขอให้เปิดทางเข้าบริเวณด้านหน้าพุทธมณฑลเพื่อให้รถของพระสงฆ์นั้นสามารถผ่านเข้าไปด้านในได้
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณไพศาลเสาเกลียว
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานผ่านทางโทรศัพท์เข้ามาค่ะ
ครับ ขณะนี้สถานการณ์บริเวณด้านหน้าพุทธมณฑลก็เป็นไปอย่างปกติเรียบร้อยนะครับ
ภายหลังจากคณะสงฆ์กว่าจำนวนหลายรูปนะครับเดินทางมาเจรจา
เพื่อให้ทหารนำรถที่มาจอดกีดขวาง ทางเข้าได้นำรถออกไปนะครับ
ซึ่งการเจรจานั้นทางนายทหารฝ่ายเสนาฝ่ายยุทธการนะครับ ก็บอกว่า ไม่สามารถให้เปิดเปิดเปิดทางให้
พระสงฆ์นำรถเข้าไปด้านในได้นะครับเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
จากนั้นพระสงฆ์จำนวนหลายรูปนะครับก็ เดินรวมตัวกันยกรถทหาร ออกครับ
และเปิดทางให้การจราจรเข้าไปด้านในได้นะครับ
จากนั้นก็มีพระสงฆ์บางส่วนก็เดินทางไปสมทบ บริเวณด้านในของพุทธมณฑลนะครับ
ในการชุมนุมใหญ่ของคณะสงฆ์นะครับ
ส่วนบรรยากาศของการจราจรบริเวณด้านหน้าพุทธมณฑลก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับ
ขัดเพียงเล็กน้อย ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็อำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนที่ใช้ รถใช้ถนนในบริเวณด้านนี้นะครับ
ส่วน การรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างปกตินะครับ
มีเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพลทหารราบที่เก้านะครับ มาดูแลช่วยช่วยเหลือและก็ดูแลหากเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ
แต่สถานการณ์ปัจจุบันและขณะนี้นะครับก็ยังเป็นไปอย่างปกตินะครับ
ส่วน พระสงฆ์จะรวมตัว กัน ด้าน ด้านในนั้น ขณะนี้ ยังไม่ทราบว่า จะมีการยุติการชุมนุมใหญ่ เมื่อใดนะครับฮะ ว่า พูดแล้ว คล่องอยู่ครับกระจายเสียงกันไม่รู้เรื่องนะเนี่ยเออ โอ้อาจารย์นี่ งดงาม
ส่วนเจ้าหน้าที่ทหารนะคะยังคงอยู่จุดเดิมจุดที่เกิดการชุลมุนก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะ
ก็ยังอยู่ครับก็ยังอยู่คือยังยังอยู่เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ
ไม่ได้มาอยู่เพื่อมีกีการกีดกันหรือตั้งขบวนขัดขวางการ เข้าไปชุมนุมใหญ่ของพระสงฆ์ครับ
ค่ะท่าทีของพระสงฆ์ขณะนี้ถือว่า เป็นปกติ
ครับก็ยังเป็นไปอย่างปกติครับก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็มีการเจรจากันนะครับ
แต่ก็ไม่มีการกระทบกระทั่งแต่อย่างใดนะครับก็มีการพูดคุยอย่างสันติครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณไพศาลนะคะ

ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวข่าวที่น่าสนใจอีกครั้งได้ในไทยรัฐนิวโชว์นะคะ